สังคมไทยคาดหวังกันเยอะนะครับว่า
หลังจากการปฏิรูปประเทศสำเร็จ

มีผลบังคับใช้ออกมาเป็นกฎหมาย

นี่คนไทยเขาตั้งความหวังไว้อย่างนี้
โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการยุติธรรม
เพราะในอดีตสังคมไทยมีความขมขื่น
กับกระบวนการยุติธรรมที่บูดเบี้ยวมาก
ใครครอบครัวใครไม่เจอกับตัวเองไม่รู้หรอกครับว่า
เวลาเราถูกรังแก่แล้วไม่ได้รับความเป็นธรรม

ญาติพี่น้องเราไม่ผิดแต่ต้องไปอยู่ในคุก

ฉะนั้นเรื่องนี้เป็นความขมขื่นของสังคม
คนรวยฟ้องคนจน
แค่ให้ทนายไปฟ้องฟ้องได้

ไม่มีเงินไปวางค่าธรรมเนียมศาล

ถูกบางทีก็กลายเป็นผิด
คนถูกจับดำเนินคดีถ้ามีตังค์ประกันตัวได้
แล้วบางทีก็หนีไปอยู่ต่างประเทศสบาย

พอตำรวจจับถูกดำเนินคดี
ต้องนอนคุกตั้งแต่วันแรก
เพราะไม่มีเงินไปประกัน
วัวขายควายจำนองจำนางนา
เลือกสวนไล่นาแล้วก็ยังไม่พอค่าประกันตัว
แปลว่าต้องติดคุกตั้งแต่โดนจับ
ทั้งทั้งที่ศาลยังไม่ได้พิสูจน์

เป็นความขมขื่นของสังคม
คนก็คาดหวังว่าหลังการปฏิรูปเหล่านี้
สังคมไทยจะจะน่าอยู่ขึ้น
รายการนี้พยายามให้ความสำคัญกับเรื่องนี้
เรื่องการปฏิรูปความยุติธรรม

หนึ่งปฏิรูปตำรวจเกี่ยวเรื่องกับพนักงานสอบสวน
แต่ว่านั่นเป็นเรื่องของการสอบสวน
แต่ว่ากรอบใหญ่ของการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม
ไปอยู่ตรงคณะกรรมการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม
เป็นร่มใหญ่เป็นกรอบใหญ่

กำหนดไว้เยอะไม่เฉพาะเรื่องตำรวจหรอก
โยงไปถึงอายการกระบวนการยุติธรรม
จะอยู่ในความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้น
กับคณะกรรมการปฏิรูปกระทรวงยุติธรรม

วันนี้ผมจึงเชิญโคศก
กรรมการปฏิรูป กระบวนการยุติธรรมมาคุยกันหน่อยว่า
ในรูปแบบที่ออกแบบมาเนี่ย
อะไรบ้างที่สังคมไทยฟังแล้วว่า

ก็เป็นที่คุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่สำหรับ

คุณพลตำรวจโทอำนวยนิมมโนมาอยู่กับผมครับ

มีข่าวดีอะไรบ้าง

คนจนเจอคดีความ
สารยังไม่ได้ตัดสินนะว่าผิด
แต่ต้องไปอยู่ในห้องขังแล้วเพราะ
ไม่มีเงินที่จะมาประกันตัว
ต่อไปนี้จะช่วยเขายังไงมั้ง
ครับ ก็ขอบพระคุณอาจารย์ที่
ฉายให้เห็นปัญหาของกระบวนการยุติธรรมไทย
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเหลื่อมล้ำ อืม
ไม่ว่าจะเป็นโอกาสที่จะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมได้โดยง่าย

โดยง่ายสำหรับคนรวยยากสำหรับคนจน
ก็เงินจ้างทนายที่พูดเมื่อสักครู่

ไร้มาตรฐานหรือสองมาตรฐาน
คนไม่ผิดติดคุกคนผิดไม่ติดคุก
อำนาจเงินก็มีอำนาจนอกเหนือแทรกแซงอื่นก็มี

มันถูกไปเขียนไว้ในรัฐธรรมนูล

ต้องปฏิรูปให้เป็นอย่างไรบ้าง
เช่นปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม
เพื่อไม่ให้เกิดความล่าช้า
ปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม

ให้ผู้มีรายได้น้อย

เข้าถึงกระบวนการยุติธรรมได้โดยง่าย ครับ

ให้มีอิสระในการที่จะพิจารณาคดี

ของแบรนด์เนมแสดงว่ามีเงินก็น่าเชื่อถือ
คนนั้นจะเป็นคนดีไม่ดียังไม่รู้ อืม

กันตัวออกมาได้ในระหว่างคดี ศาลยังไม่ตัดสิน อืมอืม อื
ก็เรียกว่าติดแช่รอไว้ก่อน
และที่ตลกมากกว่านั้นนะอาจารย์บางคนเนี่ยถูกฝากขัง
ถูกควบคุมระหว่างการพิจารณาคดีเกินกว่าโทษที่จะลง
สมมุติว่าลงสองปีแต่ว่าระยะกว่าจะถึงสองปีเนี่ย

ถึงศาลอุทธรณ์เกินสองปี ติดมามากกว่านั้น

พอสารสุดท้ายบอกว่าไม่ผิด
ปล่อยเขาแต่ก็ถูกขังมาสองปีครึ่ง

แก้ยัง ไงอันใหม่แก้ ยังไง ก็ คณะนี้ก็เลยคิด concept ให้มันสมจริงสมจัง
ที่เราปล่อยตัวชั่วคราวเพราะเราเชื่อว่าเขาไม่หนี

เดิมเขาไม่หนีเราไปยึดติดกับหลักทรัพย์
ต่อไปนี้เรายึดติดกับการประเมินความเสี่ยง

มีหลักทรัพย์ประกันเรียกห้าล้านสิบล้านเขายอมวาง

มีเครื่องบินแจ๊สของตัวเองเตรียม ติดเครื่องรออยู่แล้ว อ่า เออติดเครื่องรออยู่แล้ว

ส่วนล่วงหน้าไปดูโรงเรียนให้ลูกแล้วที่ต่างประเทศ

อีกคนหนึ่ง เขาไม่มีปัญญาจะหนีหรอก
แผ่นก๊อป ปรับเป็นแสนสมมุตินะครับละเมิดลิขสิทธิ์
ทีนี้เขาขายแผ่นก๊อฟแผ่นหนึ่งยี่สิบห้าบาท

บ้านก็เช่าข้าวก็ซื้อ
โฉนดที่ดินที่ดินสักแปลงก็ไม่มี
เขาไม่มีปัญญาที่จะประกันตัวได้

หรือไปหนีไปที่ไหนก็ไม่มีปัญญาแล้ว
เขา ขึ้นศาลแน่นอนก็ติด คุกแน่นอนอยู่แล้ว อืมอืมอืมอืม

ไอ้มันอย่างนี้ครับควรจะปล่อยไปเลย

สำหรับไอ้ลายที่มีความเสี่ยงที่จะหนี

เราอย่าไปเชื่อหลักทรัพย์เราต้องไปดูที่ความเสี่ยงที่จะหนี

ว่าพลิกกระบวนทัศน์

ก้าวสู่ความยุติธรรม

สมมุติว่าท่านออกแบบไว้อย่างนี้

ก็ต้องเขียนกรอบต้องแก้กฎหมาย

ถ้ามองเห็นว่าไม่มีปัญญาหลบหนี
เขาไม่หนีให้เขาประกันไป

ผมบอกให้อาจารย์สบายใจได้ว่าเรื่องนี้เนี่ย
กฎหมายอยู่ในสภาแล้ว
เป็นกฎหมายในสภา แก้วิอาญา

ก็ไม่มีทนายความก็ไม่มี
ต้องไปวางค่าธรรมเนียมหรือชาวางสาร

ทางคณะปฏิรูปประเทศด้านกระบวนการยุติธรรม

ก็มีผู้เข้าร่วมฟัง

เป็นผู้ช่วยผู้พิพากษาอยู่ระหว่างอบรม

วิทยากรที่ไปวิพากษ์แผน

แล้วก็มีอาจารย์คณะนิติศาสตร์อีกหลายท่าน ครับ
ท่านหนึ่งพูดยกตัวอย่างในต่างประเทศมา

ถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะดร อะไรปกป้องอะกิตติศักดิ์ปกป้อง อ่ากิติศักดิ์ปกป้อง

ที่เยอรมันเนี่ยเขาจะมีทนายความ
ขององค์การบริหารส่วนจังหวัด
สมมุตินะองค์การบริหารส่วน ตำบลองค์การปกครองท้องถิ่น อ่า อ่าอ่า
เพราะจะมีทนายไปนั่งประจำอยู่อาทิตย์ละสองวัน
เพื่อไปเป็นที่ปรึกษาให้กับคนยากไร้

สมมุติว่าจันทร์วันพุธวันพุธกับวันศุกร์
ใครมีคดีก็วันพุธวันศุกร์เนี่ยไปที่

ของผมบอกว่าผมปฏิรูปได้ดีกว่านั้น

โรงพักอยู่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสอง หรือ ยี่สิบแปด สถานีเท่านั้นเอง อ่าอ่า
ในคณะกรรมการปฏิรูปประเทศเรามี
สภาทนาย นายกสภาทนาย
คุณถวัน ถวันลุยาพรมานั่งอยู่ด้วย

เขามีทนายอยู่ในมือ แปดหมื่น คน
จัดเวรวงรอบไปไปเข้าเวร

คนยากไร้ขึ้นโรงพักมีที่ปรึกษากฎหมาย ฮะ

เช่นว่าพอเป็นคดีแล้วไม่มีทนายช่วย
ส่งไปยังสภาธนายต้องมีทนายมาประกบ

ทนายอาสาพวกนี้บางทีไปอย่างนั้นล่ะ
แต่ว่าไม่เก่งพอ
แล้วพอสู้กันไปแล้วเนี่ย

มีโครงการที่จะพัฒนาประสิทธิภาพของทนายความ
ต้องมีมาตรฐานที่จริงไปพูดว่าทนายไม่เก่ง
พอเป็นไปไม่ได้ผม คือหมายถึงว่าไม่ใช่ไม่เก่งพอคือรู้ว่าเป็นทนายอาสา ไม่ ได้เงิน ไม่เต็มที่ ว่างั้นเถอะ อืม อืม ว่า ไม่จริง ชกไม่เต็ม ไม่เต็ม ที่ไม่ เต็มที่ รัฐจะต้องเข้ามามีส่วนร่วม อืม ทนายที่ไปนั่งที่
พักไม่ใช่นั่งฟรีนะครับ จะต้องมีเงินเดือนให้ ครับ จะต้องมีเงินเดือนให้ อ๋อไม่ไม่ได้อาสานะ มีเงินเดือนให้นะแต่ว่ารัฐเป็น

ส่วนหนึ่งสภาทนายจะต้องบริหารจัดการส่วนหนึ่ง อืมอืมอืมอืม ทุกอย่างจะต้องเข้าสู่ระบบ รัฐจะต้องสมมติว่าสองหมื่นสองหมื่นคูณพันสี่ร้อย ต่อเดือนแค่นั้นเอง อืม
แล้วก็สภาธนายออกให้อีกส่วนหนึ่ง
พอเขามีเงินเดือนขึ้นมาคนก็แย่งคนก็อยากที่จะทนายความนะ
ไปนั่งที่โรงพักผมถามว่าทำไมทราบไหมครับ
เพราะทนายความกับการเมืองมันยึดโยงกันอยู่
ทนายความตามโรงพักเนี่ยจะหาเสียงล่วงหน้าได้เลย
ท่านไปนั่งเป็นทนายประจำสถานีผมพยายามที่จะ เอาทนายผู้หญิงด้วย ฮะ ฮะ

ทีนี้สองข้อแล้วนะสองข้อนี้นะสองข้อแล้วเอาขออีกข้อหนึ่งที่เจอกันมาก
คนจนมีความรู้สึกว่า ไม่ได้รับความเป็นธรรมตั้งแต่ชั้นสอบสวนแล้ว
เพราะว่าคู่กรณีเนี่ยเส้นใหญ่ เราไม่มีเส้นไม่มีสาย
จะแก้ยังไงความเหลื่อมล้ำเรื่องนี้

คนจนกับคนรวยเป็นความกัน
แต่ว่าฝ่ายคนรวยมีเส้นมีสายรู้จักตำรวจรู้จักผู้ใหญ่
ฝ่ายคนจนไม่มีเส้นไม่มีสาย
ก็เป็นห่วงว่าสู้คดีไปก็แพ้เขา
ตั้งแต่ชั้นตำรวจชั้นอายการ แพ้เขา

มันที่จริงเส้นคนเรามันก็พอๆกันนะ
คงไม่มีใครที่เส้นใหญ่กว่าใคร
เพราะว่าเส้นเลือดเข้าสู่หัวใจก็ประมาณมิลเท่านี้มิลเท่านั้นมิลเท่ากัน เออเออ
ปัญหามันก็มีอยู่ว่าหนึ่งการแทรกแซง

เรากำลังจะแยกแท่งงานสอบสวนออกจากแท่งบริหาร
ก็คือพนักงานสอบสวนเนี่ยเถียงกันมาก

สุดโต่งก็คือไปอยู่อีกสถาบันหนึ่งไปอยู่อีก กระทรวงหนึ่ง อ่าอ่าอ่า อ่า

อันนี้ผมขัดจังหวะท่านนิดหนึ่งนะเพื่อไม่ให้เสียเวลา
ในส่วนของกระบวนการปฏิรูปการสอบสวนเนี่ยผมได้เชิญ มามาแล้ว

ที่ท่านกำลังจะอธิบายเนี่ยว่าเขาจะทำอะไรยังไง
แต่ผมถามหมายถึงว่าในขั้นอื่นล่ะ
ถ้าสมมุติว่าเลยขั้นตำรวจไป

เคยเกิดขึ้นนะทำยังไง

มันก็อยู่ในอำนาจที่เอามาแทรกแทรง

เราเราสร้างองค์กร

ให้มีอิสระก็แปลว่าใครสั่งไม่ได้ ใครสั่ง

วิชาชีพ เพราะคนในรักวิชาชีพ

จัญญบันต้องมีตัวนี้เป็นเกราะอยู่

ส่วนบุคคลที่อยู่ในสันดิษฐ์สันดารเนี่ย

ก็ไล่คนออกเยอะนะ ทุกองค์กร ทุกองค์กรครับ

เราก็พยายามอย่าให้คนไม่ดีได้มีบทบาท

ไม่ให้อำนาจอื่นมาแทรกแซงได้ อืม

การที่จะมีอำนาจมาสั่งการว่านี่พรรคพวกผมคุณสั่งไม่ฟ้อง
นี่พักพวกผมคุณช่วยหน่อย มันก็จะเข้ามาไม่ได้ อ่าอ่า

ท่านเคยอยู่กับงานสอบสวนกระบวนการยุติธรรมมา
ท่านไปนั่งอยู่ตรงนี้ พอได้เห็นว่าเขาออกแบบอย่างนี้อย่างนี้
เชื่อไหมในใจว่าเรื่องนี้ต้องแก้ได้
ในหลักการเอาหลักการ ทฤษฎีก่อนนะครับ เออหลักการอ่า
แผนการปฏิรูปเนี่ย ผมเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ว่าถ้าขับเคลื่อนได้ตามนี้นะต้องขับเคลื่อนได้ด้วยนะ
แต่ถ้ามันเป็นแผนอยู่ในกระดาษ แล้วขับเคลื่อนไม่ได้ตามนี้นะ อ่า อ่าอ่า
มันก็ไปไม่ได้ แต่ถ้าขับเคลื่อนได้ ผมเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ไปไม่ได้
วิธีการให้ขับเคลื่อนได้ต้องออกมาเป็นกฎหมาย
ออกมาเป็นกฎระเบียบใครไม่ทำตามนี้ไม่ได้
ใช่ครับ อย่างเช่นกรอบระยะเวลาการทำงานทุกขั้นตอน อืม

อันนี้กำลังจะถามแต่ขอพักก่อน
เพราะว่าความยุติธรรมที่มาช้ามันก็ไม่ยุติธรรม
บางทีกว่าจะตัดสินกันได้เนี่ยนะ จะทำยังไงที่จะไปกำหนดกรอบ
อยู่ในชั้นสอบสวนเท่าไหร่อยู่ในชั้นอายการเท่าไหร่
อยู่ในชั้นศาลเราไปยุ่งอะไรกับท่านได้ไหม
พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาคุยกับพลตำรวจโทอำนวยนิ่มมโนต่อครับ
ระยะหลังๆเนี่ยเราเวลาอ่านหนังสือพิมพ์
จะเห็นคนคนดัง
คนมีชื่อเสียงเข้าคุกเยอะนะ

พอหนังสือพิมพ์จะรายงานว่าสำหรับคดีนี้

ไอ้ปีที่เกิดขึ้นสิบกว่าปีที่แล้วนะ

บางทีโจทย์ตายจำเลยจำเลยยังอยู่เข้าคุก
แล้วทำให้คนมีความรู้สึกไม่เข็ดหลาบเพราะว่ามันทำยังไงทำยังไง

กระบวนการยุติธรรมที่ล่าช้า เป็นที่มาของความไม่ยุติธรรม

มันไม่ยุติธรรมอย่างไร ไม่ยุติธรรมอย่างที่หนึ่งก็คือ
เวลามันล่าช้าเนี่ยมันเกิดการวิ่งเต้นได้

พยานหลักฐานก็ถูกทำลายไปหมด

ความสะใจการแก้คือการลงโทษเนี่ยเพื่อแก้แค้นทดแทนให้สังคมได้รู้สึกว่ามันได้รับการตอบ แทนที่ คุ้มคุ้มค่าแล้ว อ่าอ่าอ่า ถูก

มันไม่ใช่มันไม่ได้ทานข้าวตอนหิว

ทีนี้มันก็เยียวยาสังคมไม่ได้

สังคมก็บอกว่ามันมาข่มขืนลูกสาวฉันเมื่อปีนั้น
จนกระทั่งลูกสาวฉันมีผัวไปสามคนแล้ว

อย่างเช่นกระบวนการไต่สวนของศาล
เราจะไปเร่งว่าเอ้ยคุณตัดพยานตัดพยานตัดพยาน อ่าอ่า

มีกรอบ ต้องมีกรอบที่ชัดเจนว่า

คุณจะใช้เวลาเท่าไหร่ อืมใช้เวลาเท่าไหร่

คดีนี้ไม่มีปัญหาอะไรเลย

สอบแบงค์ยืนยันว่าเช็คเด้งจริง

ทวงถามหนี้ก็ไม่ใช้

ภายในสามสิบวันสมมติควรออกหมายจับให้ได้ อืมอืม

ถ้าฝ่ายปฏิบัติเขาบอกว่า

กรอบนี้ก็เป็นกรอบที่อยู่ในในแผนการปฏิรูปทั้งหมด

แล้วก็การฝึกอบรมการให้ความรู้กับบุคลากร
การสร้างพนักงานสอบสวนเฉพาะทางเฉพาะด้าน
ป่าไม้ตำรวจน้ำตำรวจอะไรต่อ

กับบุคลากรเพื่อเพื่อนำความเป็น ธรรมมาให้สู่สังคมถูกต้องครับ
การลงทุนกับกระบวนการยุติธรรมเนี่ยได้กำไรครับ
ฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องบุคลากร

ระบบนิติเวชหรือระบบนิติวิทยาศาสตร์เนี่ย

ที่มันจับกันได้เนี่ยมันยอมจำนวนเข้าคุก
เพราะเนี่ยเลือดหยดเดียวเศษขยะอันเดียวที่ติดรองเท้าเนี่ยนะ

ขนผมย่าชิ้นเดียวที่ติดรองเท้าผู้ต้องหามาเนี่ยนะ

คำถามนี้ก็ตอบที่อาจารย์ถามผมเมื่อสักครู่ว่า
ไอ้คดีนี้เส้นใหญ่เส้นเล็ก
ถ้าเป็นพยานหลักฐานนิติวิทยาศาสตร์มันจะไม่มันจะเป็นพยานหลักฐานที่ไม่กลับ

กรดทำยากับด่างได้เกลือกับน้ำ

ถ้าจะเป็นสามต้องมีทฤษฎีใหม่มาลบล้างก่อน

มาสอบจากเห็นเป็นคลับคล้ายคลับคาจำได้

แต่นิติวิทยาศาสตร์ยังไงต้องเป็นอย่างนั้น

ห้างทองผ่าศพเมื่อสี่ปีที่แล้ว

ออกมาผ่าใหม่มันก็ยังคงเดิมอยู่
สภาพยังเหมือนเดิมอยู่ ส้มโออยู่ที่ปลายลำไส้ใหญ่
ท่อนล่างก่อนที่จะถึงทวารหนัก กินส้มโอเข้าไปตอนสองทุ่ม ก็ยังเดินเดิน
กระบวนการย่อยอาหารใช้เวลากี่ชั่วโมง
ไปหยุดที่ปลายลำไส้ใหญ่แสดงว่าใช้เวลา
ตั้งแต่กินคำสุดท้ายจนกระทั่งเสียชีวิต

ตรงนั้นพอดีแล้วหยุดก็แสดงว่าเสียชีวิตณเวลานั้น
แสดงว่าส้มโอกินสองทุ่มก็ไปเสียชีวิตตีห้าครึ่ง

ฉะนั้นก็แปลว่าในกรอบของการปฏิรูปกระบวนการ

จะต้องทำการปฏิรูปพยานหลักฐานด้านนิติวิทยาศาสตร์
ให้มีหน่วยงานทางนิติวิทยาศาสตร์มากกว่าหนึ่งหน่วย

และจะต้องมีมาตรฐาน

คดีอะไรของน้องเมย์เนี่ย

ครับผมก็ยืนยันแล้วว่า

นิติวิทยาศาสตร์มาจาก
นิติคือกฎหมาย นิติศาสตร์

การนำวิชาความรู้ด้านวิทยาศาสตร์มาให้เกิดประโยชน์ในทางคดี
นี่ไม่มีที่ไม่มีผมไม่เอามาจากไหนผมแปลเองนะ

นั่นเป็นเรื่องหมอ ส่วน อืม

ฟิสิกส์เคมีชีววิศวะ

รัฐธรรมนูญบอกว่าจะต้องมีอย่างน้อย

เพื่อ check balance กัน Check balance ถ่วงกัน
ก็แปลว่าตรวจที่นี่แล้วไม่ไว้ใจไปตรวจที่นู่นก็ได้

จะต้องสร้างมาตรฐานให้เป็นมาตรฐานเดียวกัน
เอาล่ะท่านผู้ชมครับ

ท่านที่ฟังมาตั้งแต่ต้นเนี่ย

มีความหวังกับสังคมไทย

หลังจากกระบวนการยุติธรรม

ว่าเวลาคนถูกรังแก่
แล้วเขาไม่ได้รับความยุติธรรม

รู้สึกขมขื่นยั่วเจ็บใจ

อันนี้มันเส้นใหญ่นักทำไมไปรังแก่เขา

ที่พลตำรวจโทอำนวยเล่าให้ฟังเนี่ย

ยุทธศาสตร์ห้ายุทธศาสตร์มีประเด็นย่อยสิบประเด็น
วันนี้ผมจับเอาประเด็นที่เกี่ยวข้อง

วันหลังจะเชิญท่านมาใหม่
เพราะว่าผมคิดว่า
ในคณะกรรมการปฏิรูปด้านต่างเนี่ย
คณะกรรมการปฏิรูปยุติธรรมนี่แหละ
ที่เป็นรูปเป็นร่าง

อันนี้ก็เป็นความหวังของสังคมไทยครับ

ท่าน เพราะว่ายังมีอีกหลายเรื่องใช่ไหมที่อยากจะมาบอกสังคม ยินดีครับยินดี

นี่คือขีดเส้นใต้วันอาทิตย์
ผมอยู่กับพลตำรวจโทอำนวยนิมมโล
ท่านเป็นโคศกของคณะกรรมธิการปฏิรูปยุติธรรม
ต้องขอบคุณที่ท่านมาเป็นแขกเชิญของเรา